โบราณว่าถ้าใครฝันเห็นงูจะอะไรนะ

ค่ะแล้วถ้าเกิดงูมาเป็นตัวตอนหลับอยู่อะ
โอ้โหถ้ามาเป็นตัวเป็นเนี่ย

ยังไม่อยากจะเจอเนื้อคู่เป็นงู
ค่ะไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชม ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันมาหัดจะดีวะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ลูกสามเหลี่ยมนี่ว่า
แม่คนดูผ่านคลิปผ่านจอ
ก็หัวเราะคิกสนุกสนานแหละ

อยู่แล้วเผชิญเหตุตอนนั้นโอ้โห คงหัวเราะไม่ออกเหมือนกันนะ
หัวเราะไม่ออกค่ะแล้วจะบอกว่าเป็นเรื่องที่มุมหนึ่งก็นำมาเตือนภัย
กู้ภัยกู้ภัยปกติเนี่ยจะได้รับสายโทรศัพท์แล้วแจ้งให้ไปจับงูใช่ไหม
ใช่ครับนี่เตือนภัยเลยนะคะทำไมเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
ในคลิปคุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยบูรพาจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
งูในคลิปเนี่ยไปเยี่ยมเจ้าหน้าที่ถึงที่นอนเลยนะคะ
ตอนออกเวรอยู่ในห้องครบทุกคนแต่ตอนที่ตื่นเนี่ยงูตัวนี้มันไปเยี่ยมคนสุดท้าย
ถามว่างูใครในคลิปก็งูที่เจ้าหน้าที่นั่นแหละ เอามาใส่ไปจับมาจากที่บ้านอื่นไง

คือไปช่วยเหลือประชาชนมาแล้วจับงูมาแล้วแต่ยังไม่ทันไปปล่อยป่า
ก็ต้องเอามาเก็บไว้ก่อนและงูมันหลุดออกมาจากถุง
ใช่นี่แหละแล้วจะบอกว่าเป็นงูสามเหลี่ยม
งูสามเหลี่ยมเนี่ยมีพิษเยอะนะคะมีพิษเยอะ
ทีนี้อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปว่าไปช่วยชาวบ้านจับงู
แล้วเอางูมาใส่กระสอบแล้วเอากระสอบมาไว้ในห้องนอนตัวเองเนี่ย
คาดว่าน่าจะคงมัดปากกระสอบไม่แน่นงูสามเหลี่ยมมันก็เลยอุดหลุดออกมาจากกระสอบ
แล้วก็เลื้อยไปทั่วห้องมุดเข้าหาคนนู้นทีคนนี้ทีอย่างในคลิปนะฮะ
สุดท้ายพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
พี่เสือพี่เสือมาจับงู

ใส่ชุดเสือจับงูนะสุดท้ายมันไม่ได้กัดใครนะคะแต่ก็เอาล่ะก็อย่าประมาทเนาะ
คือมันก็ไม่ควรมาไว้ในห้องนอนไหมคะ?
นี่ตอนนี้ก็น่าหวาดกลัวเนอะมันเลื้อยเข้าไปในผ้าห่มแล้วมันก็ทะลุออกอีกข้างของผ้าห่ม

แล้วมันก็เลื้อยไปเรื่อยไปหาพี่คนสุดท้ายที่รู้ตัวตกอกตกใจกันหมดเลยนะ